ส่วนในวันนี้นะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ

เพื่อช่วยพี่น้องชาวใต้ที่ประสบเหตุน้ำท่วม
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีของเรา
คุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
ฟุตบอลทีมชาติไทยอภิษฎไข่แก้วและใกล้รุ่งตรีจักษัง
พบกับทีมรวมดาราของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นัดนี้มีการประกาศอาชีพหากใครทำประตูได้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบังออนเบนจาธิกุลชัยรุ่งเรือง
อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มอบเงินสมทบทุนลูกละ หนึ่งหมื่น บาท
เกมการแข่งขันเกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำประตูต่อหน้าแฟนบอลหลังหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงให้ทีมนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งเวลาแรก
พร้อมกับโชว์ตีลังกาอันเป็นเครื่องหมายการค้าในวัย สี่สิบสาม ปี ก่อนที่จะครบ เก้าสิบ นาทีเพื่อนซิโก้ถล่มทีมรวมดาราไป แปด ประตูต่อศูนย์
ก็ตั้งตั้งใจที่จะเตะฟุตบอลเนี่ยเพื่อการกุศล เพื่อที่จะหารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย
เขาเรียกว่าซับน้ำตาพี่น้องชาวใต้พวกเราก็รู้แล้วว่าน้ำท่วมหนักที่ภาคใต้
เราก็เลยคิดว่านอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ย เราได้ทำบุญร่วมกันด้วย
ก็ถือว่าเป็นงานของมูลนิธิซิโก้ด้วยแล้วก็ร่วมกับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธน
สำหรับเสื้อที่ซิโก้ใส่ในเกมนี้มีการนำมาประมูล
เริ่มจากราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก่อนจะจบลงในราคา สองหมื่น บาท
และการโชว์ตีลังกาสองครั้งครั้งละหนึ่งแสนบาท
รวมยอดบริจาคอย่างไม่เป็นทางการอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท
โดยจะนำไปมอบให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ต่อไป
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน